ระหว่างทางปวดปวดปัสสาวะ

ปรากฏว่าโดนฝูงลิงอะ

ขึ้นข้างบนก่อนไปขึ้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงแล้วนี่พี่เพิ่งมาถึง
กัน เอาเอา เอาไอ้นี่แล้ว
ทุลักทุเลลำบากคุณผู้ชม
ตอนแรกนึกว่าสุดแค่พี่เสื้อน้ำเงินนี่ลึกลงไปอีกก่อนนะ

ที่ผู้ชายที่แวะปัสสาวะแล้วโดนฝูงลิงกังเนี่ย

ตรงนี้คือป่าริมถนนบางแก้วหมู่หกอำเภอ
สวีครับเหตุเกิดช่วงสายเมื่อวานนี้ พี่คนเจ็บเขาชื่อคุณมณีนะ
อายุสี่สิบสี่ปี มีแผลที่ข้อเท้าขวาแล้วก็เอ็นข้อเท้ารับแขนซ้ายแขนขวาด้วย
คือมันมีทั้งแผลจากลิงกัดแล้วก็แผลจากการตกเหวดูสิ
โอ้โหเลือดออกปากหายใจรวยรินแล้ว ครับ
เจ้าหน้าที่ก็รีบเอาขึ้นเปรย์บอร์ดนะลำเลียงขึ้นมาก่อนจะส่งโรงพยาบาลสวีไป
หนึ่งในกู้ภัยครับที่เข้าไปช่วยเหลือเล่าให้ฟังว่าพอไปถามคนเจ็บ
ไปถามพี่มณีเนี่ยเห็นว่า พี่พี่มณีแก ให้ข้อมูลโดยที่ต้องกลั้นหายใจนะ
ต้องกลั้นใจเหมือนหายใจยากหายใจลำบากแล้ว
อำเภอละอุ่นที่ระนองระหว่างทางก็ปวดปวดท้อง
ปวดปัสสาวะขึ้นมาก็เลยจอดรถปลดทุกข์ข้างป่าริมถนนนี่แหละ
จังหวะนั้นลิงกังแม่ลูกอ่อนครับโผล่จากป่ามากัด
เขาพยายามต่อสู้แล้วสุดท้ายเสียหลักแพ้ลิงครับ
กลิ้งตกเหวไปเลย เนี่ยตัวเนี้ยพอตกตกลงไปปุ๊บ อืม
กลายเป็นข้างล่างมีดงอีกมีดงลิงอีก สิบตัวมารุมกัดเขาซ้ำอะ โอ้โห
หนีลิงปะลิง เออไม่ใช่หนีเสือป่าจระเข้นี่หนีลิงป่าลิง ครับ
เลยตะโกนขอความช่วยเหลือมีพลเมืองดีขับรถผ่าน
ทำยังไงไล่ลิงสิปลาหินใส่ไปครับมันก็หนีกันกระเจิงเลย
แล้วก็แจ้งกู้ภัยมาช่วยชีวิตพี่มณีไว้ครับ
โดนกัดลายแข็งครับก็แล้ว แล้วทำไมถึงได้ไปอยู่ในเหวได้พอทราบ
เบื้องต้นได้ถามผู้ได้รับบาดเจ็บครับว่า จอดรถแล้วยืนปัสสาวะอยู่
พอดีมันมีฝูงลิงกังครับมาเป็นกังแม่ลูกอ่อนครับ
พอดีก็กระโดดกัด ก็เหมือนว่าผมถามผู้เจ็บบอกว่า
เขาบอกว่าต่อสู้กับกั้งแล้วก็เลยกลิ้งพัด ตกลงไปในเหวครับ
โอ้โหลิงกังรังแกฉันน่ะ เออแวะปัสสาวะเฉยๆเนี่ย อืม
เจ้าหน้าที่เขาเตือนด้วยนะไอ้จุดเกิดเหตุเนี่ยตรงนี้มันเป็นเขตติดต่อ
ระหว่างสองจังหวัดคือชุมพรกับระนองครับ
ก็จะมีสัตว์ป่าเนี่ยมาหากินประจำ แต่ไม่เคยมีประวัติชาวบ้านเนี่ยโดนสัตว์ทำร้ายเลยนะ ค่ะ
คุณมณีเนี่ยโชคร้ายจริงถือเป็นรายแรกเลยครับ